เรื่องของวัยรุ่นภูลวิลล่า
คุณถนัดเรื่องอย่างนี้

เล่ามาซิยังไง บางคนไปพูลวิลล่า
โอ้โหต้องโดดน้ำต้องเล่นน้ำ
เล่นแบบนี้ไหวไหมครับ

จัวล้มมาสิจะโดดใส่ไอ้เจ้าตัวพันนี้ใช่ไหมล่ะ
รออยู่แล้วเอาหนึ่งสอง
มันไปแล้วอะ คือนับไม่พร้อมกันไงคุณนับให้

ออกตัวแล้ว อ่านออกตัวเร็วอะ เออ ไปแล้วไม่รอแล้วอะ
ห่านบอกไปก่อนไม่รอแล้วนะ จะโกรธ

ค่ะจะไปขี่ไปซ้อนมันไง
ห่านเอ้ยทำไมไปซะล่ะ
ห่านบอกว่าโอ้ไม่ไหวนะแบบนี้ขอไปก่อน
เออมันก็เป็นความสนุกนะบางทีไม่ต้องไปขี่มันก็ได้ก็สนุกเหมือนกัน